ก็เกี่ยวข้องกับความเชื่อด้วยเหมือนกันนะ
ด้านหลังนี่เลยอาถรรพ์ของเส้นไหว้

จะไปเอาของเส้นไหว้มากินแก้มเหล้า

ลุงแกตายอยู่ในน้ำ
ลักษณะคือขาชี้ฟ้า

เมาไม่ควรอยู่ใกล้แหล่งน้ำนั่นแหละ ถูกแล้วครับ
แต่ทีนี้พอคนไปโยงเรื่องอาถรรพ์

จะไปกินของเส้นจะไปขโมยของเส้น
มากินแก้มเหล้าเป็นการลบหลู่หรือเปล่า

กู้ภัยสว่างรัตนไตรสระบุรี
พร้อมกับแพทย์โรงพยาบาลสระบุรี

เห็นไหมที่พื้นกำลังปั๊มหัวใจอยู่
ปั๊มหัวใจลุงสำรานอายุห้าสิบห้าปี

ที่เป็นคลองชลประทานแยกจากแม่น้ำป่าศักมา
อยู่ในชุมชนสะพานดำที่สระบุรี

แล้วเราก็คุยกับ

แกพิการขาขวา
ลุงแกเนี่ยมากินเหล้ามากินเหล้ากับฉันนี่แหละ

ทีนี้ลุงแกเมาหนักเมาหนักจนแบบแกเดินไม่ไหวแล้วว่า

ค้ำยันเดินลงน้ำเลย

ไปฝั่งนู้นอีกฝั่งหนึ่ง

มีอะไรอะมีมีสารอยู่
ซึ่งสารตรงนั้นเป็นสารเจ้าพ่อปากคลอง

ถือว่าเป็นสารศักดิ์สิทธิ์ที่ชาวบ้านเคารพนับถือ

จะไปเอานู่นจะไปเอาของเส้น

ของเส้นนี่ไม่ใช่บะหมี่หนมจีนอะไรนะ

มาถึงตรงนี้แล้วถามคุณผู้ชมหน่อยดีกว่าไหม

นะครับคุณผู้ชมว่ายังไง นี่แหละ
คือเคสนี้เนี่ยลุงแกไหว้ไป

สุดท้ายก็แบบจังหวะนั้นจมน้ำแล้ว
แล้วมองไปเห็นลุงแกขาชี้ฟ้า

ทีนี้ทำยังไงดีต้องรีบกระโดดลงไปช่วยเลย

เจอร่างลุงแล้วตอนนั้นน่ะ

แล้วตอนนี้ลุงแกก็ยังไม่ตายเพราะว่าเมื่อกี้ที่เช็คดู

ถามคนในวงเล่าหน่อยคนในวงเล่าบอกว่า
โอ๊ยเนี่ยอาถรรพ์แหละ

ใช่แต่ว่าทุกครั้งจะลาก่อน

แล้วรอบนี้ลุงสำรานแกจมน้ำเนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่าเจ้าพ่อแก
ไม่พอใจไม่อนุญาตหรือเปล่า

คือถ้าทุกวันนี้ผมก็ไหว้พระโทษพอคือศักดิ์สิทธิ์เนี่ยก็ต้องสักการะครับ คือเรา ผมก็ไม่รู้ ไม่รู้ แล้วเขาลบหลู่อะไรไหมพี่พี่สำราญ แล้วพี่เชื่อ
เรื่องอาถรรพ์ไหมจะไปเอาของเส้นไหว้มามากินเนี่ย ผมผมคือผมให้ผมไปผมไม่ไปไม่รู้ว่ามีจริง
แต่ถ้าจะไปเอาของเขาไม่ได้ต้องให้

นี่แหละก็ขนาดยังไหว้ไม่ทันถึงนะ จมน้ำไปแบบนี้ครับ
คุณผู้ชมคือตอนนี้ยังอยู่ที่โรงพยาบาลอยู่
ยังโคม่าอยู่เอาขอให้อาการดีขึ้นเร็วนะคะ
แต่ก็เตือนกันเหมือนเดิมนะว่าถ้าดื่มเหล้าก็ไม่ควรอยู่ใกล้แหล่งน้ำ
แล้วก็ ของเซ่นไหว้คือเราไม่รู้ว่าตั้งไว้นานแค่ไหนแล้วอะอืม
เรื่องสุขอนามัย ไปอาจจะแบบปวดท้องปวดท้องท้องเสียอะไรแบบนี้ ใช่